พี่ดอมพี่ดอมเป็นคนความจำดีไหมคะ

ดีบางเรื่องไม่อยากจะถามเลยว่าเรื่องอะไร

ท่องอาขยานท่องบทสวดท่องอะไรแบบนี้ที่แบบยาวหน่อย
โอ้โฮ มันต้องมีบางบทอะ บางบทอาจ จะพอจำได้เออ
เออบางบทอาจจะพอจำได้ใช่ไหม แต่จะให้ดูค่ะ อ๋อใช่
ดูสามเณรน้อยคนนี้ซะหน่อย
สุดยอดเลยสามเณรน้อยเตชินค่ะ

จะเลี้ยงเจ้าเรื่อยไปยันอย่าไม้ ใช้วิชาช่วยจนจนวันตาย เจ้าสบายพ่อกับแม่ก็ชื่นใจขอบคุณพ่อแม่ที่ให้เราเกิดมา ขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรากิน สู้ไหมนะ
สู้ไหมล่ะพี่ดอม ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่า โอ้โฮ
อย่ากินทิ้งคว่างเป็นของมีค่า
อันนี้ที่เอาให้ดูลีลาการท่องเหมือนกับว่าเป็นบทจรอายของเด็ก

ได้ไม่กี่วันอันนี้เป็นบทบูชาพ่อแม่
แล้วก็บทสวดมนต์บทให้ศีลให้พรต่าง
จริงสามเณรเตชินนี่ท่องจำได้แบบคล่องแคล่วเลยนะคะ

เห็นสามเณรน้อยท่องคล่องแบบนี้เนี่ยก็อมยิ้มไปด้วยค่ะ
สามเณรเตชินเนี่ยนะคะถือว่าเป็นหนึ่งในสามเณรที่เข้าร่วมโครงการ

สามเณรใจสิงรุ่นที่ สิบเก้า
จัดขึ้นที่วัดถนนโค้งค่ะอยู่ที่ปากช่องของโคราช

เข้าร่วมบรรพชาระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบห้า เมษายนค่ะ
ซึ่งทางด้านหลวงพ่ออุ่นใจท่านเจ้าอาวาสวัดถนนโครง

โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนจัดขึ้น
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แล้วก็สอนให้เด็กรวมถึงเยาวชน
ตั้งแต่สี่ขวบเลยค่ะไปจนถึงสิบห้า
ได้รู้ถึงบุญคุณของแผ่นดิน
แล้วนอกจากนี้ก็สอนให้รู้ถึงพวกหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
ผลพลอยได้เนี่ยเด็กนะคือมีสมาธิมีสติมากขึ้น
แล้วหลายคนบอกว่าเป็นห่วงจังเลยอะปิดเทอมลูกหลานอะ
อยู่แต่หน้าจอมือถือดูการ์ตูนเล่นเกมทำยังไงดี
วิธีการนี้เนี่ยแหละค่ะช่วยได้เอาเด็กออกห่างจากโทรศัพท์นะคะ
แล้วรู้ไหมสามเณรเตชินเนี่ยถือว่าอายุน้อยที่สุดในรุ่นเลยนะ
แต่ตั้งใจบวชเรียนอย่างมากเลยค่ะ
แหมท่องจำบทสวดต่างได้สุดยอดเลยนะคะ

เพื่อนมีแต่จะแก่เท่าจะเลี้ยงเหล้าเรื่อยไป
นั่นอย่าหมายอะไรสักอย่างเออเออผมน่า จะจำผิดอันนั้นน่าจะจำผิดนะคุณผู้ชม เอามาดูไม่ใช่อันนั้นคนละอย่างกันแล้วเออ